ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศของการจัดงานสงกรานต์ที่จัดขึ้นทั่วประเทศ

ถ้าพูดถึงเรื่องของสงกรานแน่นอนนะครับก็ต้องนึกถึงเสื้อผ้าลายดอกหรือว่าผ้าไทย
เพราะว่าเป็นเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสสวยงามเข้ากับประเพณีสงกรานของไทยนะครับ
ตอนนี้ครับเสื้อผ้าลายดอกนะครับก็ขายดีเป็นพิเศษนะครับโดยที่เฉพาะจังหวัดหนองบัวลำพู
เพราะว่าเป็นการไปซื้อรองรับช่วงของสงกรานครับ
ส่วนจังหวัดพิสุนโลกครับมีการจัดพิธีส่งน้ำพระบรมศาลีบริกฐาตุ
พร้อมทั้งมีการห่มผ้าแพรรอบองค์เจดีหลวงอายุกว่าเจ็ดร้อยปีที่วัดราชบุรณะด้วย
ครับ ไปดูกันก่อนที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ชาวจังหวัดพิศนุโลกจำนวนมากร่วมใจกันทำบุญ
ก็จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพลแล้วก็ประกอบพิธีอันเชิญพระบรมศาลีบริกธาตุ
ที่ประดิษฐานอยู่บนมนตบวัดราชบุรณะ
นำไปตั้งบนแท่นพิธีเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสไปส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้นะครับ
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลสงคราน
จากนี้ยังได้ร่วมกันห่มผ้าแพร่สามสีขนาดความยาว ยี่สิบสี่ เมตร
ลงจากสาราการประเรียนก่อนไปวนรอบเจดีหลวงอายุเก่าแก่กว่าเจ็ดร้อยปีจำนวนสามรอบ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวครับ

พระครูสุนทรเจติยารักษ์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยคำ
พร้อมด้วยประชาชนและก็นักท่องเที่ยวทำพิธีอัญเชิญพระรอดหลวง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า ปี จากบนวิหาร
เพื่อให้ประชาชนได้ส่งน้ำขอพรเนื่องในวันเทศกาลสงกรานหรือว่าปีใหม่เมืองประจำปีนี้ครับ
ไปจนถึงวันที่ สิบหก เมษายน
ไปต่อที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับตอนนี้เริ่มคึกคักเป็นพิเศษครับ
ส่งผลให้เสื้อลายดอกนั้นก็ขายดีตามไปด้วย นางวาสนาพลขางเจ้าของร้านขายเสื้อในเขตเทศบาลเมืองหนองบัวลำพูก็บอกว่า
ปีนี้หน่วยงานราชการ ก็รวมทั้งประชาชนนะครับก็นิยมพากัน ไปซื้อเสื้อลายดอกจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ปีนี้ขายดีมากเพราะราคาไม่แพงเหมือนปีที่ผ่านมาของเด็กเนี่ยราคา เจ็ดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นส่วนผู้ใหญ่ก็ไม่แพงเหมือนกันครับ
บาทถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อตัว ซึ่งตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็ขายได้ถึงวันละ สองร้อย ตัว และคาดว่าจะขายดีไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ครับ
ก็เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากกันนะครับไม่ว่าจะเป็นลายดอกหรือว่าผ้าไทยใส่กันได้ถ้าเกิดว่านุ่งน้อยห่มน้อยปีนี้ตำรวจจับเอาจริงแล้วนะครับ